มีบรรยากาศเรื่องของตรุษจีนมาฝากคุณผู้ชม
เพราะว่าหลายพื้นที่ก็จัดกิจกรรม

เขาสร้างความคึกคักสนุกสนานให้แก่ผู้ที่ไปท่องเที่ยวกันนะครับ
ไปดูบรรยากาศในวันฉลองตรุษจีน
สวนสัตว์อุบลราชธานีกันก่อนนะครับ
ก็เป็นไปอย่างคึกคักตลอดทั้งวัน
โดยผู้ปกครองนั้นพาเด็กเข้าไปเที่ยวชมสัตว์นานาชนิด
ทั้งในส่วนจัดแสดงมินิซู
แล้วก็ส่วนคอกสัตว์ที่ต้องนั่งรถรางเข้าไปเที่ยวชมนะครับ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่และพนักงานของสวนสัตว์ต่าง
ก็พร้อมใจกันสวมใส่ชุดสีแดงสไตล์จีน
รวมทั้งตกแต่งพื้นที่ด้วยโคมสีแดง
เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศเทศกาลตรุษจีน
และที่สำคัญยังจัดแสดงเชิดสินโตนะครับ
พร้อมกับแจกอังเป้านี่อังเป้าตัวตัวไก่

เพื่อสร้างความสนุกสนานอีกด้วยนะครับ

ใช่ค่ะนอกจากที่อุบลแล้วค่ะคุณผู้ชม
พาไปดูที่ขอนแก่นกันหน่อย
สวนสัตว์ขอนแก่นค่ะก็จัดกิจกรรมช่วงตรุษจีนนั่นแหละ

เป็นแมวน้ำสายพันธุ์อเมริกาใต้สองตัวนะคะ
มีนายรุษรังศรีในอำเภอเขาสวนกวาง

อาหารของแมวน้ำจะเป็นอะไรไปได้ล่ะคะ
จากปลาทะเลสดแร่เป็นชิ้น
ชิ้นให้กับแมวน้ำคู่นี้นะคะ
แมวน้ำมันลืมไม่ใส่ชุดจริงเหรอ?

ทั้งคู่อายุสามปีนะคะ
แล้วก็แหมโชว์ความสามารถพิเศษด้วยนะคุณ

นอกจากนี้สวนสัตว์ขอนแก่น
เขาก็แจกอังเปล่าคืนความสุขให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ไปต่อกันที่สวนนงนุษย์พัทยาอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีค่ะ
จัดเทศกาลฉลองวันตรุษจีนอย่างยิ่งใหญ่นะคะและแน่นอนค่ะพระเอกนาง
ก็เป็นช้างนี่แหละนะ
เป็นช้างที่เชิดสิงโตนั่นเองนะคะ

พลายซันเดย์อายุ สี่ ปี พลายตะวันฉายอายุ สาม ปี และพลายพัทยาอายุ สาม ปีนะคะ
โดยเจ้าช้างน้อยก็สวมหัวสิงโตแล้วก็เชิดกันแบบสุดฤทธิ์แบบนี้แหละ
ควบคู่ไปกับเหล่านางฟ้า มีแป๊ะยิ้ม มีอาม่า แล้วก็คณะกลองยาวเชิดสิงโตในชุดสุดอลังการนะคะ
ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวกันมากมายเลยล่ะ

โตจริงเป็นสัตว์สัญลักษณ์นะเพราะว่าเป็นลูกของมังกร
ตามความเชื่อของจีนแล้วก็เป็นลูกที่มีพลังมากที่สุดด้วยไง
เขาบอกว่าแค่เสียงคำรามของสิงโตก็ปัดเป่าความทุกข์ปัดเป่าภัยได้แล้ว
ดังนั้นก็เลยมีการเชิดสิงโตในทุกพื้นที่นะครับ
ไปดูบรรยากาศการไหว้พระทำบุญวันขึ้นปีใหม่จีน
ก็คึกคักเช่นกันนะครับที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
งแน่นไปด้วยประชาชนที่เดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ

โดยเฉพาะการทำบุญปิดทองลูกนิมิตรเก้าสิบเก้าลูก
เพื่อมอบให้วัดเก้าวัดในถิ่นธุรกันดาลเก้าจังหวัดนะครับ
อกจากนี้ทางวัดยังแบ่งพื้นที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
โดยมีแปลงผักปลูกบวบขนาดยักษ์ฟักเขียวใหญ่
รวมทั้งมีสวนสตรอเบอรี่ดอกลิลลี่และดอกทานตะวันให้เที่ยวชมกันอีกด้วยนะครับ

ไปดูที่สุราธานีกันบ้างครับ
ก็มีการจัดจุดถ่ายภาพสไตล์จีนภายในตลาดสะพานโค้งร้อยปี
เพื่อให้นักท่องเที่ยวและประชาชนได้ถ่ายภาพเซลฟี่ร่วมฉลองเทศกาลตรุษจีน
ภายในงานตรุษจีนวิถีไทยสัมผัสกลิ่นอายสะพานโค้ง หนึ่งร้อย ปี ที่ทางเทศบาลจัดขึ้นนะครับ
อกจากนี้ยังมีการประดับโคมไฟสีแดงไปทั่วทั้งตลาด
รวมทั้งให้พ่อค้าแม่ค้าสวมเสื้อสีแดงให้เข้ากับเทศกาลและเพื่อความเป็นมงคลด้วยนะครับ
ซึ่งงานนี้จะมีไปจนถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์คือวันพรุ่งนี้ครับ
ปิดท้ายกันที่อำเภอเบตงจังหวัดยาลานะครับ
มีการจัดงานมหากรรมสีสันโคมไฟเบตงครั้งที่๓
เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลตรุษจีน
โดยงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้จัดยาวเลยนะฮะ
หวังกระตุ้นเศรษฐกิจและก็สร้างรายได้ให้กับประชาชนครับ
แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยของแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดยาลาด้วยครับ

แล้วก็ความหลากหลายของโคมไฟประเภทต่าง
โคมไฟจีนโคมไฟมังกรโคมไฟรูปสัตว์แล้วก็โคมไฟรูปผลไม้
แล้วก็มีการจุดพลุแสดงแบบนี้
ท่ามกลางบรรยากาศของสวนรอบบ่อน้ำร้อนธรรมชาตินะครับ